โควิดสิบเก้าเนี่ยตอนนี้การระบาดระลอกใหม่เนี่ยมันมีอยู่สองกลุ่ม
กลุ่มตลาดกลางกุ้งสมุทรสาครกลุ่มบ่อนพนันที่ระยอง
วันนี้กรุงเทพเนี่ยเขาเตือนกลุ่มใหม่นะฮะเป็นกลุ่มสถานบันเทิงนะ
เดี๋ยวท่านรอฟังนะครับแต่ว่าดูตรงนี้ก่อน
ขณะที่ระยองเนี่ยมีตัวอย่างเรื่องการแอบเล่นการพนัน
เนี่ยหรือว่าเปิดบ่อนแล้วคนไปเยอะแยะเมื่อวานนี้ค่ำที่กรุงเทพครับทุกผู้ชมครับ
แจ้งวัฒนะซอยสิบสี่นี่ฮะ นี่เป็นภาพตอนตำรวจเข้าไปแล้วนะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยลักลอบเล่นพนันในบ่อนกันอยู่เนี่ยเกือบร้อยคน
ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่เขตหลักสี่กรุงเทพพื้นที่สอนอทุ่งสองห้อง
แล้วคนที่นำทีมไปจับเนี่ย พลตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมล
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะฮะ นี่นะครับอย่าว่าแต่ตำรวจนอกหน่วยเลยฮะ ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำทีมไปจับเลยครับทุกผู้ชมครับ
หลังจากสืบทราบว่าในซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่เนี่ย
มีอาคารแห่งหนึ่งนะฮะเปิดเป็นบ่อนนะครับ
มีคนไปมั่วสุมเล่นพนันกันอยู่นี่นะครับไปถึงเป็นอาคารชั้นเดียวครับ
รั้วรอบขอบชิดนะฮะเข้าไปข้างในเนี่ยมีโต๊ะพนันอยู่สี่โต๊ะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับ มีโต๊ะเสือมังกรสองโต๊ะโต๊ะไฮโลหนึ่งโต๊ะ
มีโต๊ะกำถั่วอีกโต๊ะหนึ่ง นักพนันเกือบร้อยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวเข้าจับกลุ่มนะครับเอามาตรวจวัดอุณหภูมิก่อน
ก่อนอื่น ใช่ค่ะเพราะว่ารวมตัวกันเนี่ยค่ะเก้าสิบสี่คน
แล้วตามภาพคือใส่หน้ากากบ้างไม่ใส่หน้ากากบ้างนะคะ ถูกต้องครับ

แล้วก็นำตัวไปสอนอทุ่งสองห้อง
สอนอทุ่งสองห้องเจ้าของพื้นที่เนี่ย

เอามาแจ้งความดำเนินคดีที่นี่
ทั้งหมดเก้าสิบสี่คนนะครับ

รวมทั้งผู้ที่อยู่ในบ่อนด้วยนะฮะ

ตรวจวัดอุณหภูมิแจ้งข้อหาลักลอบ

ซึ่งวันนี้เอามาสอบปากคำ

ทยอยทยอยแล้วก็แบ่งจัดเว้นระยะอะไรต่างนานานะ

เอาไปประกันที่ศาลกันเอาเอง ใช่ค่ะ
ทานนะฮะเอามาตรวจสารคัดหลังเพื่อตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า

หลังจากที่ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
นำทีมมาจับบ่อนพนันในพื้นที่ซอยแจ้งวัฒนะสิบสี่เขตของสอนอทุ่งสองห้อง
ล่าสุดกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีคำสั่งย้ายตำรวจหกนายนะครับ
ให้ขาดจากต้นสังกัดเดิมนะครับพลตำรวจรีพัฒนาเพศสุยานาวิน
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองที่ดูแลพื้นที่ทุ่งสองห้อง พันตำรวจเอกกฤษพลเพชรสดศิลป์ผู้กำกับการสอนอทุ่งสองห้อง ค่ะ
พันตำรวจโทสุรินผู้ฤทธิ์รองภูมิกับการสืบสวนสอนอทุ่งสองห้อง
พันตำรวจโทธนิสรบุญแม้นรองผู้กำกับการป้องกันและปราบรามสอนอทุ่งสองห้อง
พันตำรวจรีนัทพงศ์ร้องเกาะเกิดสารวัตรสืบสวนสอนอทุ่งสองห้อง
และพันตำรวจตรีกิตติพศอินจันทร์สารวัตรป้องกันและปราบปรามสอนอทุ่งสองห้อง
ห้าเสือสอนอทุ่งสองห้องนะครับรวมทั้งผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองถูกสั่งย้ายไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่นำทีมไปจับบ่อนในพื้นที่แจ้งวัฒนะซอยสิบสี่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ
เมื่อวานพี่ตัดสินใจตอนห้าโมงเย็นหกโมงพี่ก็เข้าเลยใช่ไหมพี่ตัดสินใจว่าไปไปเช็คดิที่ไหนมีพี่ให้ไปเช็คตอนห้าโมงหกโมงบอกพี่เล่นอยู่เข้าได้ไหมเข้าได้เดี๋ยวให้ให้สายเราเข้าไป
อันนี้เป็นหน้าที่ของเราแหละที่จะต้องกวดขันจับกลุ่มอย่าให้เกิด
ถ้าคุณมีบ่อนในพื้นที่คุณต้องไม่ให้เปิดเด็ดขาดพี่ไม่รู้หรอกที่ไหนมีบ้าง
แต่เป็นการเหมือนพี่ส่งสัญญาณมันต้องมีไม่ได้ในสถานการณ์อย่างนี้
คุณจะแอบเล่นยังไงคุณต้องต้องอย่าให้เกิดที่เกิดจากบ่อนมาอีก

แล้วก็ล่าสุดนะครับทางพลโนตรีปิยะตาวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
บอกว่าบ่อนเมื่อคืนนี้ที่ไปจับเนี่ย
มีข้อมูลคือเป็นบ่อนที่ลักลอบเปิดปิดเป็นระยะ เคยถูก ค่ะ
ในพื้นที่เนี่ยจับมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็มาลักลอบเปิดอีก
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ก็ต้องย้ายตำรวจไปก่อนนะฮะ
ในฐานะที่รับผิดชอบดูแลพื้นที่มันก็มีคำถามว่าเอ้า
ภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องเนี่ยเขาเพิ่งย้ายเข้ามาประจำที่นี่ได้สองสามวัน
ค่ะก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะจะเป็นธรรมกับเขาไหม
มีเรื่องอะไรผิดปกติเนี่ยยังไงก็ต้องรู้ อืม
คือจะสองสามวันไม่รู้อันนี้ก็ไม่ได้

สำหรับนักพนันทั้งหมดนะครับในบ่อนแห่งนี้ที่ถูกจับนะ
ควบคุมตัวไปเนี่ยนะฮะทั้งหมดก็เกือบร้อยคนเนี่ย
ล่าสุดวันนี้ที่ทางสอนอทุ่งสองห้อง
สารท่านเลื่อนให้เป็นวันพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อรอผลการตรวจเชื้อโควิด๑๙
จากกรมควบคุมโรคที่จะออกมาพรุ่งนี้เช้าก่อน
เพราะว่าถ้าคนไหนปรับก็ปรับคนไหนที่โทษหนักต้องกักขังอันนี้
มันต้องมีโทษตรงนี้แต่ถ้าคุณติดโควิดสิบเก้าเดี๋ยวมันก็จะยุ่ง
ก็ต้องเอาให้ชัดก่อนใครติดใครไม่ติดอะไรแบบไหนอะไรยังไง

ระหว่างนี้กักตัวสิบสี่วันแน่นอนนะคะคนใกล้ชิดกับคนกลุ่มนี้ด้วย